อบจมหาสนุกสัปดาห์นี้
พบกับดาราตลกขวัญใจสาว

ที่จะพาคุณผู้ชมมาเยือนจังหวัดพิศนุโลกกันอีกครั้ง

และเดินทางไปพบกับที่ท่องเที่ยวสะดุดตาของภูเขาหินปูน
ที่ได้ชื่อว่าเป็นอันซีนไทยแลนด์

ตรงเนินน่าจะมีต้นมะปรางอยู่

ที่อร่อยจนต้องยกนิ้วให้

อบจมหาสนุกวันอาทิตย์นี้
บ่ายสามโมงตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง